ตอนนี้กลายเป็นขวัญใจโซเชียลไปเรียบร้อย
ระหว่างพนักงานส่งอาหารซึ่งเป็นคุณพ่อ
นี่เป็นคลิปที่คุณพ่อของน้องเขาเขาทำขึ้นมา

่งดังไปเลยแล้ววันนี้เขาพากันมาถึงไทยรัฐทีวีเลยนะ
ใช่ค่ะ เอาซาลาเปามาส่งให้กับลูกค้า
ก็เลย นี่นี่นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ลูกค้าก็เป็นนักข่าวของเราเนี่ย
อันนี้ภาพที่มาเมื่อวานมาที่ไทยรัฐทีวีนะฮะก็เป็นภาพของคุณพ่อแล้วก็น้องภูติ
เด็กน้อยวัยหกเดือนครับออกไปส่งอาหารพร้อมกับคุณพ่อตั้งแต่เช้ามืดเลย
คุณพ่อก็เป็นพนักงานขับรถส่งอาหารแบบนี้นะน่ารักมากนะ
ขาลอยมาเลยลูกน่าเอ็นดูมากเลยอะคือน้องยิ้มแบบเล่นเล่นกล้องเล่นกับคนตลอดเวลาครับ
คือคนเห็นก็ประทับใจแล้วก็เอ็นดูมาก นะฮะ คือเป็นเด็กอารมณ์ดี
ทีมข่าวของเราก็เลยติดต่อไปดูสิตาดิโอ้บ้องแบ๊วสวมหมวกกันน็อกมีผ้า

เออเนี่ยฮะ นะฮะ คือทีมข่าวเราก็เลยติดต่อไปที่คุณพ่อท่านนี้ โอ้เป็นขวัญใจเลย
คือคุณพานุวัฒน์มานศรีหรือว่าคุณบอลครับคุณบอลเนี่ยอายุยี่สิบหกนะฮะ

แน่นอนอย่างภาพที่เห็นครับพอสั่งมาปุ๊บโอ้โหมาเลยครับ

รอดูน้องภูติ คืออาหารเนี่ยเป็นผลพลอยได้ มาเจอน้องภูติ
ไม่ได้มีความแบบเหนื่อยร้อนอะไรเลยนะ
ถึงแม้จะนั่งนั่งมอเตอร์ไซค์มากับคุณพ่อเนี่ยนะครับ

ได้มีการเอาตัวคุณบอลมาคุยกันหน่อย
มาเปิดใจถึงกระแส
แล้วก็ต้องการจะตอบคำถามที่หลายคนอยากจะถามคุณบอล
ว่าเหตุใดทำไมถึงเอาลูกอายุเพียงหกเดือน

ไปฟังเสียงคุณบอลเขาชี้แจงหน่อย
ผมก็จะขับแกร็บฟู้ดอยู่แล้วครับผม
ก็ขับเป็นประจำแล้วทีนี้ตั้งแต่มีน้องมาเนี่ย

ผมก็จะวิ่งแก๊ปเฉพาะวันที่แฟนหยุด
อาทิตย์หนึ่งก็ประมาณวันสองวันอย่างเงี้ยครับพี่
ถ้าเกิดวันที่แฟนหยุดอย่างนี้
ผมก็จะวิ่งคนเดียวแฟนก็จะดูลูกครับผม
ก็จริงๆ เหตุผลเดียวเลยครับก็คือเรื่องเงินเนี่ยนะครับ

แฟนก็ทำงานผมก็ไม่ค่อยมีรายได้อย่างนี้
ผมก็ต้องออกวิ่งแก๊ปวิ่งอาทิตย์ละวันสองวัน

ตัดสินใจออกไปวิ่งงานทุกวัน

ตอนก่อนที่ผมจะออกไปผมคิดแล้วคิดอีกนะ
แบบมันจะมีฝุ่นไหมร้อนไหมอะไรอย่างนี้
ผมก็เลยต้องเตรียมพวกหมวกกันน็อกพวกผ้าบัฟอะไรอย่างเงี้ย

แล้วก็เรื่องแดดพวกไหนวันไหนที่แบบแดดร้อนจัด
หรือแบบตอนเที่ยงตอนบ่ายผมก็จะไม่ออก

คือเรื่องฝุ่นนี่แหละครับแล้วก็เรื่องน้องไม่สบายเป็นไข้
แต่ก็ยังว่าแหละครับถ้าเกิดนอนอยู่ห้องรอเงินแฟนอย่างเดียว

ก็เงินผู้ช่วยพยาบาลก็แค่หมื่นกว่าบาท
หักค่าใช้จ่ายต่างๆนานาก็เหลือประมาณแค่สี่พันห้าพัน
ค่าเลี้ยงดูค่าอะไรมันก็ค่อนข้างสูงครับอยู่กรุงเทพ
คือคุณผู้ชมสังเกตไหมคุณสองคนดูนะ

คือน้องยิ้มตลอดเวลาแล้วเป็นเด็กอารมณ์ดี

คือคุณบอลเขาบอกว่าตอนแรกวันแรกที่ภรรยารู้ว่า
เขาแอบพาลูกออกมาทำงานด้วยเนี่ย

กังวลเรื่องความปลอดภัยของลูกก่อนดีไหม
คือเด็กวัยนี้เนี่ยสิ่งที่ต้องระวังจริงคือ

ระวังถ้าจะป่วยเพราะถ้าเด็กวัยนี้ป่วยง่าย
เพราะว่าภูมิคุ้มกันเนี่ยมันยังไม่เต็มที่

มันเป็นอีกมุมมองหนึ่งที่เราควรจะคิดเหมือนกัน

แล้วจะเอาเงินจากไหนไปใช้จ่ายในครอบครัวล่ะ

ลำพังภรรยาที่ทำงานเป็นผู้ช่วยพยาบาล

มันก็ไม่พอจะเลี้ยงดูสามคนพ่อแม่ลูก

เขาก็ต้องทำแล้วก็ตัดสินใจเอาลูกออกมาด้วย
แล้วก็ขอบคุณทุกคนอย่างมากที่เอ็นดูน้องปูติ
สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะฮะที่ติดตามความน่ารักของน้อง
อยากติดตามนะไม่ต้องสั่งอาหารก็ได้

หนึ่งเก้าเก้าสาม คุณผู้ชมไปติดตามกันได้แล้วก็ไปไปให้กำลังใจน้องภูติกับคุณพ่อเขาแล้วกัน
หรือจะสั่งแก๊ปเขาก็ได้

คุณความใสของเด็กมันชนะทุกสิ่ง

เด็กคือของขวัญจากพระเจ้านี่เรื่องจริงเลยนะ

แล้วก็คือให้สะพายเป้ใช่ไหม

ก็ ติดต่อได้นะติดต่องานน้องได้นะติดต่อเลย

ให้กำลังใจครอบครัวของคุณบอลกับน้องภูติต่อไป
ก็ดูแลเรื่องของสุขภาพของน้องด้วยละกัน